มีการแชร์คลิปวิดีโอซึ่งเป็นที่พูดถึงอย่างมากในโลกโซเชียล
ซึ่งหนุ่มขับบิ๊กไบท์ปกติก็คือขับแบบเท่ๆ
ไปเข้าปั๊มน้ำมันจะไปรับผู้หญิงของเขา
ตั้งใจว่ารอผู้หญิงอยู่อยู่ดีก็มีเยาวชนเนี่ยนะครับเข้ามารุมทำร้าย
แหมทำร้ายร่างกายประดุษว่านุ่มคนนี้เป็นกระสอบทรายเลยนะครับ
เตะเข้าด้วยดังนั้นวันนี้ตำรวจที่แม่สวยเนี่ย
ก็เดินเรื่องติดตามจับกลุ่มคนที่ก่อเหตุมาได้แล้ว
เป็นเยาวชนสี่คนด้วยกัน
เดี๋ยวย้อนกลับไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทบทวนความจำกันหน่อยว่าเรื่องนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร

คุณผู้ชมครับอย่างที่เห็นในภาพณขณะนี้นะครับ
คือในจุดวงกลมสีแดงเนี่ยนี่ก็คือเนี่ยนะฮะโดนเข้าไปโอ้โหอีกหนึ่งรอบนะครับ
รถบิ๊กไบท์เนี่ยล้มเลยนะฮะ
แล้วไกลๆด้านหลังเนี่ยนะครับที่เห็นด้านหลังตรงนั้นอี

มีกลุ่มวัยรุ่นรุมทำร้ายชายหนุ่ม
ทำให้รถจักรยานยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ย

มีคนเห็นว่าวัยรุ่นคนที่สวมชุดสีดำรองเท้าผ้าใบ
เตะไปที่บริเวณใบหน้าชายคนที่นั่งอยู่อีกสองครั้งด้วยครับ

ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีก็ติดต่อสอบถามเรื่องนี้
ไปยังพันตำรวจตรีกฤตนันเวียงคำนะครับ
พนักงานสอบสวนตำรวจภูธรแม่สวยจังหวัดเชียงใหม่ บอกว่า

ผู้ต้องหาตามที่ปรากฏในคลิปโซเชียลมีเดียทั้งหมดเป็นเยาวชน
เข้ามอบตัวแล้วแล้วก็อยู่ระหว่างการสอบสวน
ต่อหน้าเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพ
โดยผู้ที่ถูกทำร้ายให้การว่าได้ขี่รถมารับหญิงสาวที่ปั๊มน้ำมันแห่งนี้
ก่อนจะมาเจอกลุ่มวัยรุ่นซึ่งไม่รู้จักกันมาก่อน
นั่งดื่มเหล้ากันอยู่แล้วอยู่ก็เข้ามารุมทำร้าย
จึงก็แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายทำให้ได้รับอันตรายนะครับ
คุณผู้ชมครับโดยเพจดังคลิปนี้เนี่ย
พร้อมกับข้อความว่าน้าวอนแชร์หนักหมาหมู่ทำร้ายหลาน
อย่าปล่อยให้ลอยนวลเหตุการณ์เกิดขึ้นภายในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะครับ
ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนเศษสิบหก มกราคม
ก็มีคนเข้ามาแสดงความเห็นเป็นจำนวนมาก โดยส่วนใหญ่ก็มองว่าเป็นอันธพาลรุมทำร้าย
และต้องการให้กฎหมายนั้นลงโทษผู้ที่กระทำความผิดให้หนัก
โดยเฉพาะวัยรุ่นชายชุดดำในคลิปที่เห็นเตะบริเวณใบหน้าของผู้ที่ถูกทำร้ายนี้นะครับ
ก็เหตุการณ์นี้อย่างที่บอกเที่ยงคืนเศษๆสิบหก มกราคมปั๊มปั๊มน้ำมันแม่สวยที่เชียงรายนะครับ